คดีของลุงพลนะ ลุงพลแล้วก็ป้าแตนวันนี้เข้ามาที่กรุงเทพนะครับ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าบกปทศ ก็อย่างที่ทราบนะครับ
คือลุงพลเนี่ยเขามีคดีเรื่องการตัดไม้บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติอยู่
เรื่องการก่อสร้างพญานาคในพื้นที่ของป่าสงวนอยู่
ตรงข้างบ้านของลุงพลนะครับที่เป็นข่าวดังกันอยู่ช่วงเวลานั้นนะครับ
คือคดีนี้มีการโอนย้ายคดีจากสภ.กกตูมนะครับมาอยู่ในความรับผิดชอบ
ของพญานาครูปปั้นพญานาคแล้วคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ก็ไปยื่นฟ้องร้องเอาไว้นะครับตำรวจก็ดำเนินคดี
ลุงพลป้าแตนวันนี้สวมเสื้อผ้าไหมสีเหลือง
มาที่บกปทศนะครับมารับทราบเงื่อนไขการขอประกันตัวใหม่นะครับ
ขึ้นไปที่ห้องของเจ้าหน้าที่ห้องสอบสวนชั้นสาม นี่ฮะนี่ป้าแตนนะครับ
แล้วก็ลุงพลวันนี้มาด้วยกันนะครับทนายความด้วยนะฮะ
มาถึงก็เจอกับเหล่ายูทูบเบอร์นะครับก็ติดตามเหมือนเดิม นะ ค่ะ
ยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายทอดสดตามติดชีวิตลุงพลกับป้าแตน
นี่นะฮะ ลุงพลก็เข้าไปพูดคุยกับตำรวจพร้อมกับทนายความนะครับ
เข้าไปสักสามชั่วโมง หลังจากนั้นก็ออกมานะครับ
ที่บกพทศเนี่ย ไม่ได้ให้สัมพงสัมภาษณ์อะไรมากมายนะครับ
สามชั่วโมงเนี่ยพบพนักงานสอบสวนเสร็จก็ลงมานะครับ
ลงมาถึงก็ขึ้นรถออกไปเลยนะฮะรถกระบะ นี่นะฮะป้าแตนกับลุงพลนะครับ
ก่อนขึ้นรถผู้สื่อข่าวก็พยายามถามทนายความของลุงพล
ทนายสมเกียจโรจนะวรกมลนะครับ บอกว่าเออคดีนี้เป็นยังไงบ้างครับทนาย
การสู้คดีต่างเนี่ยมีโอกาสรอดไม่รอดอะไรยังไง
ทนายสมเกียจบอกว่าก็รอดูเอาก็แล้วกัน นักข่าวก็ถามต่อว่าเออแล้วเวลาที่จะ
สัมภาษณ์ลุงพลเนี่ยไม่รู้ว่าสัมภาษณ์กันได้ไหมหรือว่าต้องขออนุโยงอนุญาต
นงทนายอะไรก่อนหรือเปล่า ทนายความบอกว่าก็ต้องแล้วแต่ลุงพลนะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะช่วงเวลาที่มีการสอบถามกันนะครับ

เนี่ยคุณถามผมก็ตอบไง ขออนุญาตป่ะล่ะ แต่ถ้าเป็นเขตเป็นเขตของเขาก็ต้องถามเขาก่อน ตอนนี้เรื่องของลุงเรื่องของทางยูทูบเบอร์ที่เข้าไปวันนี้จบแล้วหรือยังหรือว่ายังต้องรออะไร ก็ต้องรอพนักงานสอบสวนก่อนนะครับรอรถอะรถอะ

นี่ค่ะคือตอนที่นักข่าวสอบถามทนายลุงพลก็ไม่ได้พูดอะไร

มีนักข่าวด้านหลังก็พยายามจะถามลุงพล
ลุงพลก็เหมือนกับ ไม่ได้พูดเหมือนกับมองไม่เห็นเลยอะ
ก็มองไปที่รถเนี่ยพยายามเนี่ยฮะเหมือนกับกังวลไปเรื่องกระวนกระวาย

ตะโกนเรียกรถบอกให้ขยับมารับหน้าบันไดอาคารเนี่ยฮะ
พี่อ๋อพี่อ๋อรถล่ะ
พี่อ๋อนี่เป็นยูทูบเบอร์คนดังนะฮะ
ที่เขาสนิทสนมกับลุงพลนะครับ
คาดว่าลุงพล น่าจะลืมว่าลุงพลขับรถกระบะมาเองหรือเปล่า
ก็เลยเดินไปที่ลานจอดรถนะครับในช่วงเวลานั้น
นักข่าวก็พยายามถามเกี่ยวกับขดงคดีต่าง
กังวลไหมความคืบหน้าเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้าง
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขประกันตัวยังไงบ้าง

มันไม่ได้ไปถึงเจ้าตัวเขาครับ ใช่ใช่ใช่ก็ต้องดูใบรับรองแพทย์ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าหมายถึงเขาหรือยังครับครับ ครับผมครับผมครับครับ ที่นักข่าวถามเรื่อง
ทูบเบอร์ก็เพราะว่าวันนี้มีข่าวว่ายูทูบเบอร์จะถูกแจ้งความในคดี
เดียวกับลุงพลเนี่ยเพิ่มสองคนนะฮะ ทางคดีของลุงพลตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจปทศได้สอบปากคำเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงแล้วก็พยานอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
เนื่องจากพื้นที่นี้มันทับซ้อนกันอยู่ระหว่างกรมทางหลวงกับกรมป่าไม้นะครับ
ที่ที่ไปเลื่อยไม้ตรงเนี้ยแล้วก็ทำเป็นลานที่สร้างพญานาคอยู่อะครับ
ผู้บังคับการตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ยืนยันว่าคดีนี้มีความคืบหน้านะครับ
ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบ
ที่เรียกตัวลุงพลมาที่ปทศวันนี้
เนื่องจากต้องเรียกมาเพื่อเปลี่ยนคู่สัญญาการดำเนินคดี
เดิมเนี่ยทางสพกกตูมเนี่ยเขาเริ่มต้นคดีไว้
แต่ตอนนี้โอนย้ายมาอยู่ที่ปทศแล้ว
ส่วนสิทธิ์ในการประกันตัวยังใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไขเดิมนะครับ

ทางปทศยังได้ส่งหนังสือเรียกยูทูบเบอร์สองคน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีตัดต้นกระถิ่นป่าด้วยนะครับ
แต่วันนี้มียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่มานะครับ
อีกคนนึงจากการถามลุงพลเมื่อสักครู่นี้
ก็คือป่วยแล้วก็หนังสือเรียกยังไม่ถึงนะครับ

ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับว่า

หรือว่าหนังสือเนี่ยได้รับจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนอนาคตจะแจ้งข้อหากับใครเพิ่มหรือไม่
เพราะว่าในคลิปที่เคยปรากฏกันแบบนี้
มีคนหลายคนเหลือเกินช่วยกันตัดต้นกระถิ่นป่า

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูตามขั้นตอนต่อไป ค่ะ
ทีนี้ค่ะก็ไม่แน่ใจว่าที่ลุงพลทนายความดูเร่งรีบ
ที่บกปทศเพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างหรือไม่
เพราะว่านี่ค่ะช่วงบ่าย
ลุงพลป้าแตนทนายความและยูทูบเบอร์คนสนิทเนี่ยนะคะ
เข้าพบนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพหานครพักพลังประชารัฐ
ประธานคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาผู้แทนรัศดร ประเด็น ใช่ค่ะประเด็นคือไปยื่นหนังสือ
ขอให้ตรวจสอบเรื่องสื่อมวลชนคุกคามเขาค่ะ
บอกว่ามีสื่อมวลชนคุกคาม นำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริง เหรอ
ลุงพลบอกว่าลุงพลกับครอบครัวได้รับความเดือดร้อน ครับ
บอกว่าโอ้โหมันไปไกลถึงกรณีที่ถูกกลั่นแกล้งแจ้งความดำเนินคดี
ก็เลยต้องมาร้องขอความอนุเคราะห์ต้องมาร้องขอความเป็นธรรม
ให้ทางกรรมธิการช่วยหน่อยนี่นะคะก็คือลุงพลแถลงบนโพเดียมแบบนี้เลย
คือป้าแตนก็บอกว่าคือสังคมเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินลุงพลทั้งทั้งที่ศาลยังไม่ได้พิพากษา
แล้วก็ฝากถึงสื่อมวลชนว่าให้เสนอข่าวอย่างเป็นทางการหน่อยทางอย่างเป็นกลางหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลองไปฟังดูช่วงที่ลุงพลป้าแตนทนายความก็แถลงที่โพเดียมแบบนี้เลยนะคะ
ข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็เรื่องของการคุกคามสิทธิมนุษยชนหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการ ฝ่าฝืนกฎหมายด้วย นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นของทางคุณมุนี นะครับส่วนผมเองเนี่ยทางลุงพลเองก็จะถูกกลั่นแกล้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งแจ้งความดำเนินคดี นะครับ
ซึ่งจะมีหลายคดีที่ มีการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วก็จะพยายามมีคดีใหม่ๆขึ้นมาอีก นะครับ
วันนี้ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากทางท่านประธานนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการด้วยนะครับ
ไม่ว่าสื่อจะพยายาม สื่ออะไรออกไปนะครับ
จากคดีน้องชมพู่นะคะ กลายเป็นลุงนี่ต้องรับความรู้สึก ว่าเป็นผู้กระทำ
หรือจากคำพูดของคนหลายๆคนซึ่งยังไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนนะคะ
อยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็มอง
ด้วยเหตุด้วยผลค่ะ ว่าอย่า ตัดสินเราใช่ไหม ใช่ค่ะอย่าเพิ่งตัดสินลุงแบบในทางที่ไม่ดีค่ะ
ทั้งที่ ศาลก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมานะคะส่วนมากก็จะเป็นสังคมค่ะซึ่งไม่ได้ดู
จากตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่าอะไรไม่ได้ศึกษานะคะ ก็ สื่อนะคะ สื่อจริงๆ ฝากสื่อนิดนึงว่าสื่อ คุณจะเสนอข่าวอย่างไร
ถ้าส่วนมากอยากเห็นสื่อส่วนมากก็จะบอกว่าถ้าอยากดูข่าวดูอะไร
ก็ให้ดูที่ดูที่สื่อนะดูแบบมีข่าวมีอะไรดูที่สื่ออยากให้เขาเสนอ
นำเสนอในด้านที่เป็นกลางค่ะ จริงไม่จริงเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าขอให้เป็นกลางไว้ค่ะ
แต่คดีน้องชมพู่ก็ไม่เคยมีใครบอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เพราะตำรวจก็ยังไม่เคยแจ้งข้อหาใครในคดีนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ลุงพลป้าแตนและทนายความไปยื่นขอความเป็นธรรมเนี่ยมันมีรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
เพราะว่าในตัวหนังสือเนี่ยก็ยื่นไปที่ประธานคณะกรรมาธิการ ประธานคณะกรรมาธิการก็บอกว่าอะก็รับเรื่อง

หรือถ้าจะมองว่าเรื่องตัดมงตัดไม้สร้างพญานาคอันนี้มันก็ปรากฏในคลิปของเหล่ายูทูบเบอร์ที่เขาตามติดชีวิตลุงพลเอง
หรือมีนายปู่มหาหมุณีอะไรที่ไปยื่นด้วยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขายื่นแบบไหนอะไรยังไง
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ปรากฏในในไลฟ์ในยูทูปในเฟซบุ๊กส่วนตัวของบุคคลเหล่านี้ทั้งสิ้น
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในรายละเอียดหนังสือที่ยื่นไปเนี่ยนะก็จะระบุไว้ขนาดไหน
แต่เราก็มองว่าสื่อเองก็นำเสนอข่าวอย่างเป็นกลางตามหลักฐานข้อมูลที่มี
คือก็มีการรับเรื่องไว้นะคะก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมนะคะ
แล้วก็มีลักษณะการไลฟ์สดแล้วก็ พัดพิงคนอื่นอะไรแบบนี้
เนี่ยค่ะครับนี่นะคะปู่มุณีนะคะ
หมอปลานะครับมือปราบสัมภเวษีนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งในคนเคยรักของลุงพลแห่งบ้านกกอกนะครับ
เรื่องติดเครื่องดักฟังในรถอะไรก็แจ้งความดำเนินคดีกัน
นะครับหมอปลาวันนี้ได้พูดเตือนสติไปถึงอีกฝ่าย
บอกว่าก่อนหน้านี้ใครกันที่เรียกร้อง
ขอให้สื่ออยู่ในพื้นที่กกอก
เพื่อนำเสนอข่าวการเสียชีวิตของน้องชมพู่หลานสาว
ให้เกิดความกระจ่างเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องตกเป็นจำเลยของสังคม

พอสื่อตรวจสอบจนข้อเท็จจริงใกล้ปรากฏกลับรับไม่ได้
แล้วไปฟ้องร้องสื่อว่าสื่อไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรม
พา คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ เพราะก่อนหน้านี้คุณเป็นคนพูดเองนะครับ เราขอขอบคุณสื่อมวลชนนักข่าวทุกช่องที่ไม่ทิ้งคดีน้องชมพู่ ก็วันนี้นักข่าวเขาก็ทำคดีอยู่ เขาก็ต้องออกรายละเอียดทุก ตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง
เพราะสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ย
พวกนักข่าวหรือสื่อมวลชนเนี่ย
เขาไม่ได้ใช้ให้คุณไปทำนะคุณทำกันเอง

สื่อมวลชนขอให้คุณสร้างปู่ปาริจิตเหรอ
สื่อมวลชนเขาให้คุณบุกลุกป่าสงวนเหรอ
เปล่า แต่พวกคุณคิดทำกันเอง
แต่พอมันมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
กลับไปโทษสื่อเสนอข่าวไม่ถูกต้อง
เพราะคดีนี้มันต้องขอบคุณสื่อมวลชน
เพราะก่อนนั้นเนี่ยนายชัยพลวิพา

แต่วันนี้อาจจะเป็นพ่อปู่ปาริจิต

ที่โกรธสื่อเพราะสื่อขยี้เหลือเกิน
จนไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อปู่เนี่ยปาริจิตเนี่ย

หรือมาแฝงร่างชัยพลวิพาหรือเปล่า
หรือไปแฝงร่างไอ้พวกหิวแสงหรือเปล่า

ก็จะเงียบเหงาหน่อยร้านค้าก็ไม่ค่อยมีคนมาซื้อของสักเท่าไหร่ยูทูบเบอร์บางส่วนก็บางส่วนก็ไปกรุงเทพ บางส่วนก็ยังอยู่ที่นี่แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ประเด็นก็คือทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปเพื่อไปดูความเปลี่ยนแปลงที่บริเวณลานพญานาค ครับ
ตำรวจสพกกตูมดำเนินคดีข้อหา
บุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ใช่ค่ะ นี่ป้ายประกาศยังอยู่นะฮะ
เรื่องของการตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวน
บริเวณตรงนี้นะคะก็มีป้ายอย่างที่เห็นนะคะ
พื้นดินที่ลานพญานาคที่ถมเป็นฐานนะคะ
โดยเฉพาะฐานที่มีส่วนหัวไปถึงหางเนี่ยนะ
คุณผู้ชมดูค่ะมันเริ่มซุดแบบนี้นะคะ
มันเริ่มซุดแล้วมีดินแยก
พื้นที่เป็นลักษณะแบบนี้จะมีอยู่สักประมาณห้าจุดด้วยกันทีมข่าวของเราไปถ่ายภาพมา
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ดินซุดหรือว่าเป็นรอยแยกแบบนี้มันเกิดจากอะไรนะ
มีการนำหินรูที่เป็นหินเกี่ยวกับการเสริมห่วงจุ้ยไปวางเอาไว้ที่รูปปั้นพญานาคด้วยนะคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเป็นรูแบบนี้นะคะเขามีความเชื่อเรื่องของการปรับฮวงจุ้ย
ทีมข่าวของเราตรวจสอบนะคะ มีการก่อสร้างเพิ่มเติมในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการรุกป่าค่ะ เฮ้ย
จริงค่ะ เจ้าหน้าที่เขาห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ใช่เหรอ
เป็นการทำหลังคา หลังคาที่ลานพระพุทธชินราชนะคะ แล้วก็นำพระนาคปรกพระพรหมมาตั้ง มีหลังคาเพิ่ม ครับ อืม
คือตามหลักแล้วเราไม่แน่ใจนะคะตอนแรกไม่มีหลังคาตามภาพซ้ายมือนะคะ
แต่ณวันนี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปมีหลังคาแล้วนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจริงแล้วตามหลักเนี่ยค่ะถ้ามีการยึดพื้นที่ตรงนี้แล้วมีการดำเนินคดีกันเนี่ยค่ะ
จะสามารถไปก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมแบบนี้ได้หรือไม่ขอทิ้งประเด็นเอาไว้แบบนี้ก็แล้วกัน
ทีมข่าวของเราก็ไปเดินสำรวจดูนะคะบริเวณลำห้วยบุงที่อยู่ด้านหลังลานพญานาคค่ะ
ในคลองมีการนำชิ้นส่วนโฟม ที่เป็นฐานการทำบายสี ไปทิ้งไว้ในลำห้วยนี่นะคะ อ่า เอา
ไม่รู้ว่าใครทิ้งแต่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
หรือเขาอาจจะขออนุญาตแล้วก็ได้ใช่ไหม ไม่รู้
จะขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วว่าขอสร้างหลังคาหรือว่าอาจจะขออนุญาตทิ้งขยะตรงนี้
เหรอคะทิ้งขยะไม่ไม่ค่อยมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่จะอนุญาตได้ทิ้งในคลอง
ก็ต้องฝากพี่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมว่าติดป้ายประกาศและเป็นเขตที่ห้ามลุกล้ำอะไรเพิ่มเติม

นะคะหรือมีใครช่วยชี้แจงเราหน่อยเพราะทีมข่าวของเราเห็นภาพในลักษณะแบบนี้